คุณผู้ชมฮะลงไปที่ตลาดกันบ้าง
ไปสำรวจราคาหน้าเขียงกันหน่อย

หรือว่ายังฉุดเอาไว้อยู่

ที่ตลาดภาษีซุงในตัวเมืองชายนาฏ
เจ้าของเขียงหมูบอกว่าช่วงนี้ราคาหมูเริ่มนิ่ง
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมแล้ว
ทำให้ราคาหมูชำแหละเองก็เริ่มนิ่งไปด้วย

กระทรวงพาณิชย์ได้เข้ามาแทรกแซงตลาดให้เขียงหมู
ขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
โดยกระทรวงพาณิชย์จ่ายส่วนต่างให้เขียงหมู

โดยให้โคต้าเขียงละ สามสิบห้า กิโลกรัม
เมื่อหมดโคต้าก็ขายในราคาปกตินะฮะ
อันนี้เป็นการช่วยเหลือในระยะสั้นแบบนี้นะครับ
ว่าตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงตรุษจีน
ราคาหมูน่าจะตึงกันไว้

อยู่ที่ระดับไม่น่าจะเกินกิโลกรัมละสองร้อยบาท
อันนี้เขียงหมูแผงหมู
ที่ตลาดภาษีซุงที่ชัยนาธนะครับ
เอ้าไปดูที่บุรีรำกันบ้างนะฮะ

ข้าวจี่แล้วก็ทาไข่นะ
ทาไข่ลงไปที่ข้าวจี่ร้อนแบบนี้
กินกับหมูปิ้งร้อนเหมือนกันนะครับ

ข้าวเหนียวจากเดิมกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท
ตอนนี้ข้าวเหนียวก็ขยับเป็น ยี่สิบห้า บาท
เนื้อหมูจากเดิมเคยซื้อมา ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
ตอนนี้นะแม่ค้าบอกไปซื้อมาก็ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ แล้วนะฮะ
นี่ฮะแม่ค้าคือคุณไข่มุกเพิ่มศรีเนี่ย
ไข่มุกบอกว่าโอ้โหต้นทุนสูงขึ้นทุกอย่างค่ะ
ทำให้ทางร้านก็ต้องปั้นข้าวจี่ที่แบบ

แต่ก่อนอาจจะกินได้สักสามคำห้าคำ
ตอนนี้เหลือ ตอนนี้เหลือสักสองคำครึ่ง

ไม้เท่านี้นะฮะแต่ว่าก้อนมันเล็กลงจากเดิมนะครับ
เพื่อให้ขายราคาเดิมคือไม้ละห้าบาทนะฮะ
แต่หมูปิ้งไม่สามารถลดปริมาณได้เลยคุณ

ใช้ปริมาณเดิมแต่ขอขึ้นราคานะ
จาก ห้า บาทก็ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกัน

เพิ่มปริมาณขึ้นอีกเล็กน้อยให้เหมาะสมกับราคา
เพราะว่าขยับจาก ห้า บาทเป็น สิบ บาทแล้ว ค่ะ
ลดจำนวนหมูปิ้งจากที่ปิ้งขายเดิมเนี่ย

แม่ค้าทุนเหลือแค่วันละสามร้อยไม้พอ
แล้วก็ได้เสริมวัตถุดิบอื่นขึ้นมาขาย
เช่นไก่ปิ้งเครื่องในไก่ปิ้ง
อันนี้แม่ค้าก็ต้องปรับตัวกันไปนะฮะ